เมื่อกี้ดูไกลนึกว่ากระสือจริง

ก็อยากให้เป็นจุดสังเกต
เดี๋ยวกลัวคนจะมาขับรถมาขี่รถมาเดี๋ยวจะเกี่ยวคอเข้า
เอาผ้าแดงมาเอาไฟมา
ระวังกระสือนะคะ ระวังศีรษะของท่านด้วยนะคะ

ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่เห็นก็ชนได้นะ
มีอย่างนี้ก็เป็นสัญลักษณ์สะดุดตาดีครับ
แต่ทางที่ดีมันไม่ควรจะมาอยู่ตรงนี้ เออ แต่มันไม่ควรจะมี
นะครับนี่แหละฮะคือจุดนี้เขาบอกมันเป็นตลาดคนไปมาสัญจรเห็นไหมขวักไขวเยอะแยะเลยนี่ขนาดกลางคืนแล้วนะ

เขาก็เลยเอาไฟกระพริบสีแดงมานะครับ
แล้วก็มีเป็นกระดาษหรือเป็นถุงพลาสติกหรืออะไรแดงมาครอบไว้อีกที
คลิปนี้นางสาวจันเพ็ญศรีดีหรือว่าคุณโดนัทเจ้าของร้านสเต็กยำคำใหญ่
เอามาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กระบุข้อความว่า
ผ่านหน้าร้านโปรดระวังกระสือสายไฟสายเคเบิลนะฮะมันขาดอยู่หน้าปากซอยอุดมเดชสามขวา
นะครับแถวนั้นเขาเรียกสามขวาอ่าหน้าร้านเลยอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับ
คุณโดนัทเนี่ยเจ้าของคลิปนะครับยังบอกอีกว่าที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เพราะต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เข้ามาจัดการซะหน่อยซิกับสายสื่อสารเนี่ยปรับปรุงแก้ไขหน่อยได้ไหม
คือจุดที่ต้องเดินสายเคเบิลเนี่ยช่วยทำให้มันมีมาตรฐานกว่านี้
แต่โพสต์ไม่ทันสิบนาที เกิดอุบัติเหตุจริง

ใช่ฮะเอาลองฟังพี่เขาเล่าครับ
ก็คือสายไฟค่ะไอ้สายเคเบิลเนี่ยค่ะมันขาดตั้งแต่ตอนบ่ายช่วงบ่าย
แล้วทีนี้คือคุณลุงรัดจักรยานแกก็เอาผ้าผ้าสีแดงผ้าสีเขียวมาผูกไว้เหมือนว่ากันไม่ให้คนแบบว่ามาชนนะคะ
แล้วทีนี้พอช่วงพบค่ำก็เลยมีไฟคุณลุงเขามีไฟติดจักรยานเขาก็เลยไปแปะไว้ให้
แล้วทีนี้หนูก็ตอนที่หนูโพสต์อะก็คือว่าว่าเห็นกระสืออะเออว่าบอกให้ระวังศีรษะด้วยนะคะ
เพราะว่ากลัวสายไฟอาจจะไปพันศีรษะคนอื่นโพสต์ได้ประมาณสิบนาทีค่ะ
แล้วคุณป้าแกก็ขับรถมาแกก็ชนลากสายไฟค่ะมามาที่จุดนี้ค่ะ
ชนแล้วก็คือกิ้งเลยตอนนี้คือคุณป้าอาการเจ็บหนัก
คือสายไฟเนี่ยสายเคเบิ้ลนี้คือมันมันเป็นมานานแล้วก็คือขาด
ก็หาคนหน่วยงานรับผิดชอบยังไม่ได้เลยค่ะ
นอนเจ็บเลยอะ นี่ไง โอ้โหเจ็บเจ็บเยอะเลยเนี่ย
นางณถาโหมดสง่าท่านอายุหกสิบสี่ปีนี่แหละครับ
ท่านนี้แหละขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาแล้วก็เล่าบอกว่าตอนนั้นจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อข้าวมาเพิ่ม
คือไปซื้อข้าวเพราะที่ร้านเปิดตามสั่งไงเป็นร้านอาหารตามสั่ง
ตอนไปซื้อซื้ออีกทางแต่ตอนกลับกลับทางนี้พอมาถึงจุดเกิดเหตุนะ
ก็ถูกสายเคเบิลเนี่ยนะครับเกี่ยวกับแฮนด์รถ โอ้โหท่านบอกว่าล้มถลายไปกับพื้น
ได้รับบาดเจ็บแบบนี้ด้านซ้ายระบมไปหมดเลยนะนี่นี่ตอนหลังเกิดเหตุนะครับ
ตอนนี้เนี่ยลุกเดินยังไม่ไหวเลยฮะเอาฟังท่านเล่าหน่อยครับ
ตอนนี้เดินไม่ได้เลยเจ็บเมื่อคืนนอนไม่ได้เลย เจ็บมาก
ยายเจ็บตรงไหนบ้างอาการเป็นไง คุณหมอบอกว่ากระดูกไม่หัก
แต่ว่าที่ที่เจ็บปวดอยู่เนี่ยมันเป็นแค่เส้นมันเป็นเส้นเอ็นกับกล้ามเนื้อ
ก็ให้มาดูอาการว่าถ้าเราปวดมากจนกระทั่งทนไม่ไหวก็ต้องกลับไปอีก
ตำรวจสพเมืองสมุทรประการเขาบอกเขาทำงานทันทีนะ
คือตอนนี้กำลังสืบสวนแล้วว่าไอ้สายที่ขาดหลุดลงมากลางถนนเป็นของบริษัทไหน
จะสืบได้ไหมเนี่ย นัทพงศ์ดูสิ มันเยอะไปหมดเลยอะ อ่านั่นน่ะสิ โอ้โห นะครับ
ถ้าไล่ทีละสายน่าจะหลายวันนะฮะเดี๋ยวจะมีการเรียกมาสอบสวนนะครับ
หากตรงกับความผิดก็จะแจ้งข้อกล่าวหานอกจากนี้เนี่ย
จะให้บริษัทดังกล่าวดูแลชดใช้ค่าเสียหาย
ให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ เนี่ยถ้ามีการโหวตข่าวที่อ่านบ่อยที่สุดแห่งปี
สายไฟก็น่าจะมาในอันดับต้นๆเหมือนกันนะคะ สายสื่อสารที่ห้อยไม่เป็น ที่แล้วก็พันกันนัวเนียเนี่ยค่ะ นะ อืม ใช่ ฮะ
หมดรุ่นเราเนี่ยมันจะลงไหมใต้ดินเนี่ยนะครับ
จะทันได้ดูไหม จะทันได้ดูไหมอายุเท่าไหร่ละคุณนัทพงศ์ อะไรนะ เราคง
อาจจะไม่ทันได้ดู ดูแล้วถ้าถ้าจะยากอะ ครับ ถ้างั้นเราต้องถ่ายรูปไว้ นะคะ